พูดถึงเรื่องทุนการศึกษาตอนนี้เนี่ยนะครับ
หลายคนกังวลเพราะว่าเริ่มเห็นตัวอย่าง
คดีการไม่ชดใช้ทุนเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ
เริ่มจากประเด็นที่ถูกพูดถึงในสังคมออนไลน์ค่อนข้างมาก

หลังจากนั้นก็พบว่ามีอีกคนหนึ่งเพิ่มขึ้นมาอีก
ตอนนี้กลายเป็นว่ามีอาจารย์ราชภัฏเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งอีกนะครับ
เรื่องนี้ล่าสุดก็มีความคืบหน้ามาให้คุณผู้ชมติดตามกันด้วยนะครับ
เป็นอาจารย์ประจำคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
ซึ่งล่าสุดเรื่องนี้ทางมหาวิทยาลัยนั้นก็ออกมาเปิดเผย
ว่ากรณีนักศึกษาหนีทุนล่าสุดได้มีการชดใช้เงินมาแล้ว
จำนวนหกล้านบาทหลังจากนั้นก็ขาดการติดต่อไปค่ะ
จึงได้มีการฟ้องร้องให้ผู้รับทุนแล้วก็ผู้ค้ำประกัน
นำเงินสดมาชดใช้รวม สิบสี่ ล้านบาท
นายณติเทพ พิทักษานุรัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเปิดเผยว่า กรณีที่นางภัทรพรบัวทอง อดีตอาจารย์สังกัดคณะวิทยาการจัดการ ซึ่งได้รับทุนไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอก
ที่มหาวิทยาลัยซาราโซตา รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกา
เกิดขึ้นตั้งแต่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานี
ยังเป็นวิทยาลัยครูอุดรธานีสังกัดกรมการฝึกหัดครู
ซึ่งปัจจุบันก็คือสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา
หรือว่าสกอได้จัดสรรเงินทุนปริญญาเอกให้วิทยาลัยครูอุดรธานี
ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพื่อพัฒนาศักยภาพของอาจารย์ผู้สอน
แต่ขณะนั้นวิทยาลัยครูอุดรธานีไม่ได้เป็นนิติบุคคล
จึงไม่ได้มีหน้าที่คัดกรองหรือว่าทำสัญญา
การดำเนินการจึงเป็นหน้าที่ของสกอและก็กรมบัญชีกลาง
โดยนางพัทรพรซึ่งเป็นอาจารย์อยู่ที่
วิทยาลัยครูสวนสุนันทาหรือว่า
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์สวนสุนันทาในปัจจุบันมาสอบชิงทุน

แม่นางพัทรพรจะเลือกมาชดใช้ทุนที่วิทยาลัยครูอุดรธานี
แต่สังกัดอยู่ที่เดิมคือสกอในปัจจุบัน
ซึ่งหลังจากจบการศึกษากลับมาแล้ว
จะต้องมาสอนที่วิทยาลัยครูอุดรธานี
แต่นางพัทรพรไม่ได้กลับมาสอนและได้ลาออกจากต้นสังกัดเดิม
โดยได้มีการชดใช้ทุนไปแล้ว หก ล้านบาท
เหลืออีกสี่ล้านบาทไม่ยอมชดใช้และขาดการติดต่อ
หลังจากนั้นเมื่อวิทยาลัยครูอุดรธานี
ฐานะเป็นมหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานี

จึงได้มีการสั่งให้ฝ่ายนิติกรฟ้องร้องนางพัทรพรและผู้ค้ำประกัน
มาชดใช้เงินที่เหลือรวมดอกเบี้ย สิบสี่ ล้านบาท

จึงให้ชดใช้ทุนที่เหลือจำนวนสี่ล้านบาท
เฉลี่ยใช้หนี้คนละ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่น บาท
ซึ่งผู้ค้ำบางคนได้ผ่อนชำระเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท

ในขณะที่บางคนขอผ่อนชำระ เก้าพัน บาทต่อเดือน ระยะเวลา สิบสอง ปีค่ะ
นอกจากนี้ยังได้ย้ำว่าหากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานี
ไม่ทำการฟ้องร้องกับผู้ที่หนีทุนหรือว่าผู้ค้ำประกัน
ก็ถือว่าจะเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
เพราะทุนที่จัดสรรให้เป็นทุนของรัฐบาล